อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เฮงได้ปังรับปีใหม่จริง
เพราะฉะนั้นนะครับหมอไก่พอพาทินีจะพาคุณผู้ชมครับ
ไปรู้จักกับเรื่องราวปฏิหารและเคล็ดลับในการขอพรให้สมหวัง
กับหลวงพ่อที่ว่ากันว่าแปลกที่สุดและเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
หมอไก่พาทุกท่านมาที่วัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ถ้าอยากจะเฮงอยากจะปังตามหมอไก่มาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะว่าหมอไก่บูชาแว่นดำมาทำไมค่ะ
แต่วันนี้ค่ะหมอไก่ได้นัดแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะ
เป็นลูกศิษย์วัดโกรกกากค่ะคือพี่เอค่ะขอเชิญพี่เอนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่เออยากจะทราบประวัติของวัดโกรกกรากนี่ค่ะ สวัสดีครับ
เห็นว่าเป็นวัดโบราณเลยใช่ไหมคะ
ครับผมหลวงปู่วัดกกากนี่เป็นพระสมัยอยุธยาตอนปลาย
เป็นพระพุทธรูปศิลาแรงคนในสมัยก่อนคือรุ่นปู่รุ่นพ่อผมเลย
มีความนับถือมาก งั้นเชิญหมอไก่เข้าไปนมัสการหลวงปู่ก่อนเลยครับ ค่ะ

ค่ะพี่เอคะอย่างเวลาที่เราจะมาบูชาหลวงพ่อปู่เนี่ยค่ะ
สิ่งแรกเลยขั้นตอนแรกเลยคือ อ๋อ นมัสการได้เลย

พี่เอคะสงสัยมากเลยค่ะทำไมเราต้องมีการถวายแว่นดำกับองค์หลวงพ่อปู่คะ ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยมีเกิดโรคระบาดตาแดง
ก็เป็นตาแดงกันชาวบ้านก็มาบนสารกล่าวขอให้หาย
พอหายปุ๊บเสร็จก็เอาแผ่นทองมาปิดตาที่หลวงปู่

เป็นการปิดทองที่ตาของหลวงปู่ก่อน
ทีนี้หลวงปู่กับท่านเจ้าวาดองค์ระดับที่ห้า

ลืมตาปางมารวิชัยเนี่ยไม่สมควร
ท่านก็เลยนำแว่นมาใส่ให้ปู่
ด้วยในที่ว่าทำอะไรแล้วเจริญรุ่งเรือง
มีแว่นใส่และสายตากว้างไกล

ก็กลายเป็นตำนานสืบทอดถวายแว่นตามา
แล้วส่วนเรื่องปฏิหารหลายๆเรื่องก็
มีหนึ่งยังไงหนึ่งเคส
พ่อป่วย ต้องเปลี่ยนใบพัดหัวใจ

ท่านมาบนหาบนที่หลวงปู่ ค่ะ
คือที่เขาเห็นหลวงปู่

เป็นโรงพยาบาลจันทบุรี
ค่ะ เขารักษาตัวอยู่ประมาณชั้นสิบกว่า
เป็นพระพุทธรูปเนี่ยลอย

หนูจะไปหาหลวงพ่อขอให้พ่อหนูรอด

ซึ่งสมัยนั้นโซเชียลยังไม่ ยังไม่ยังไม่บูมยังไม่
เขาตามหาวัดโอกาสใช้เวลาสามปี

คือเหมือนกับแบบเห็นในนิมิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เห็นเห็น

ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีจากพี่เอด้วยนะคะ

ค่ะแล้วเดี๋ยวหมอไก่นะคะจะพาไปเฮงไปปังต่อด้านนอกค่ะ

เพราะผมเป็นคนสมุทรสาครอยู่แล้วครับผม
แล้วก็ศรัทธาหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
เคยขอแล้วได้ค่ะขอเรื่องงาน
ประสบความสำเร็จค่ะก็มีมีถูกรางวัล
โอเคค่ะโอ้โหเดี๋ยวคุณลุงจุดนะ

โอ้ อย่างนี้สาธุสาธุเลยครับกับหลวงพ่อแว่นดำวัดโกกากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะดังนั้นแล้ว